เอาอย่างนี้ดีกว่าเราพูดถึงพักเก้าไกร

สวยสติ๊กเกอร์ เขาบอกว่าความสนุกของการฟังข่าวนี้จะเป็นยังไงรู้ไหม อ่า
ไงคะ ฟัง แล้วลองไปดูว่ามันมีจริงหรือเปล่า เหมือนเมื่อก่อนถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูก ครับ
ช่วงที่เราล่าโปเกมอนกันจำได้ไหม อ่าฮะ เออ ตอนที่คนที่แบบเดินไปตามเดิน
ก้มหน้าแล้วส่อง แล้วก็จับโปเกมอน ไปเรื่อยเลยอะ จับโปเกมอน เพราะฉะนั้น อ่าฮะ
แต่วันนี้ฉันว่ามันเขาไม่เหลือให้จับเป็นฉันฉันก็ดึงออก ถูกป่ะ อ่า ครับ
เขาก็ต้องถามว่าพวกคุณอะก็คิดว่าไอ้พวกสติ๊กเกอร์พวกเนี้ย
เป็นโปเกมอนกันได้ไหมเคยเห็นกันบ้างไหม

พี่เคยเห็นไหม พี่เคยเห็นรถบรรทุกใหญ่ใหญ่มีหมดเลย

เวลาวิ่งผ่านแบบว่าจังหวัดต่างเนี่ยเขาก็จะรู้กัน
แล้วก็แบบว่าชั่งน้ำหนักเขาจะรู้ว่าอันนี้เป็นของเจ้านี้

พี่มดเคยเห็นเลยไม่ใช่พี่เช้าเคยเห็นเลยครับจริงเหรอคะเป็นรูปหน้าตาอย่างนี้เลยป่ะ
เป็นรูปเยอะแยะมากมายมีทั้งกระต่ายมีทั้งเป็นรูปแบบเป็นเสือก็มี

อันนี้แหละอย่างด่านเล็กก็ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ต่อเดือนหรือเปล่าคะอันนี้
ต่อคัน ต่อเดือนต่อคันนะครับด่านกลางก็ประมาณห้าพันถึงหมื่นนึง
ขนาดเดียวกันด่านใหญ่อยู่ที่หนึ่งแสนบาท
โรงพักใหญ่อยู่ที่แสนถึงสองแสน
โรงพักภูทรก็จะมีรูปแตกต่างกันไป

กังฟูแพนด้าหัวไทย เป็นตัว กังฟูแพนด้า กังฟูแพนด้านี่คือโรงพักใหญ่
ถูกต้องไหมคะหมื่นแสนถึงสองแสน
ขณะเดียวกันถ้าเป็นเรารักประเทศไทย
หมายถึงโรงพักภูทรหมื่นถึงสองหมื่นบาท
นถึงสามแสนบาท อันนี้คือสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุก ซึ่งเขาจะรู้กันวิ่งได้ทั่วประเทศ ครับ
คือจริงก็บอกว่ามีคนให้ข้อมูลมาเยอะมาก
มีอดีตที่ปรึกษานะคะเป็นที่ปรึกษาปัจจุบันนี่แหละ
เขาไล่เรียงมาเลยนะว่ามันมีหลายรูปแบบใช่ไหมสติ๊กเกอร์เนี่ย
ถ้าเป็นรูปสัตว์นะคะสิงสาราสัตว์ทั้งหลายแหล่เนี่ยแอปเปิ้ล
เขาบอกว่าเป็นแพ็คเกจเล็ก ประมาณสักแบบหกสิบห้าตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าใช่
วิ่งในพื้นที่วิ่งระยะใกล้ไม่ได้ไกลมาก

แต่ถ้าเป็นตัวการ์ตูนแบบชินจังกังฟูแพนด้าใจแอ้นอะไรอย่างนี้
ใจแอ้นเคลียร์ตำรวจจ้ะทั่วไทย
วิ่งในพื้นที่ที่มีปัญหา ข้อพิพาทคนขับรถ จะทำข้อตกลงกับเจ้าหน้าที่ วิ่งใช่ ใช่
เพื่อเป็นการผ่อนปลนโดยไม่ถูกเรียกตรวจ
เห็นปุ๊บผ่านปั๊บเห็นปุ๊บผ่านปั๊บอย่างนี้เลยเออเขาว่าอย่างนี้ค่ะ

รูปตัวการ์ตูนค่ะคาแรคเตอร์ใจแอ้นชินจังเรื่องอะไรก็แล้วแต่
สงสารน้องเนอะอยู่ดีก็เอามาให้ทำไม่ดีอะ
แต่ถ้าสมมุติเอาจริงพี่ถามจริงสมมุติเขาไปปั๊มกันเองอะ
ไม่ แต่อันนี้ กรม ทางหลวงเขาบอกอยู่แล้วค่ะว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำไอ้สติกเกอร์เนี้ย มันไม่ได้มี่ หมอ ใช่
เขาก็คือไปสั่งทำกันเองนั่นแหละแต่รู้กันไหม
เนี่ยจ่ายคันละเจ็ดพันต่อเดือนบรรทุกได้หกสิบห้าตัน

ใช้ได้สองถึงสามเดือนต่อครั้งนะฮะ
ปรากฏว่าอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติมีสติ๊กเกอร์พวกนี้
เข้าใจป่ะ วันนี้พบตรนะฮะพบตร.
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้สั่งการให้พลตำรวจเอกวิศนุประสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้สิ
อย่างเร่งด่วนที่สุดนะฮะ ครับ พร้อมกับเน้นย้ำว่า
หากพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวข้อง
ให้ดำเนินการทางวินัยแล้วก็อาญาอย่างเด็ดขาด
ถึงเมื่อวานเนี่ยพบตรบอกว่าถ้าตำรวจอะไรนะ
ล่าสุดครับพลตำรวจเอกวิศนุเปิดเผยว่าการดำเนินการตรวจสอบในครั้งนี้
จะเป็นคดีแรกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่จะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงฮะแล้วก็ดำเนินการทางวินัย
ข้าราชการตำรวจตามพรบตำรวจฉบับใหม่
โดยมีคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนข้าราชการตำรวจ
เป็นผู้พิจารณากันกรองแล้วก็จะมีความเข้มข้นต่างจากเดิม
โดยก่อนหน้านี้จะพิจารณาผลการตรวจสอบ
เฉพาะคณะกรรมการที่เป็นตำรวจด้วยกันถูกต้องไหม

สังคม สังคมตั้งข้อสงสัย
และสิ่งหนึ่งความมั่นใจความเชื่อใจของประชาชนขาดหายไปฮะ
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบครั้งนี้
อยากให้สังคมมั่นใจในการตรวจสอบ
เพราะอะไรจะเป็นการพิจารณาจากหลากหลายภาคส่วน
หากพบพยานหลักฐานที่เชื่อว่ามีข้าราชการตำรวจไปเกี่ยวข้องเนี่ย
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยฮะ
ซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่เราพูดว่าเหมือนจับโปเกมอน

ไม่แต่ประเด็นที่ที่คนไม่พอใจกันก็คือ
เขาบอกว่าเรื่องนี้จริงมันมีมานานแล้วแต่พอมันถูกตีแผลออกมาปุ๊บ
คนก็รู้สึกว่าอ้อนี่ไงผู้ประกอบการไปจ่ายสวยตำรวจ
จ่ายสวยเสร็จปุ๊บบรรทุกเกินถนนพัง
ถนนพังใช้อะไรซ่อมแซมคะงบงบมาจากไหนคะ
ภาษี สรุปแล้วสิ่งที่ทำคืออะไร ก็เอาเงินเราไปซ่อมแล้วใครกิน ภาษีประชาชน อืม
ประชาชนไม่ได้อะไรเลย คนก็เลยรู้สึกว่าแบบโหมันมันต้องเอาให้เข็ดนะ
มันต้องเอาให้หมดมันต้องล้างบางเลยนะ หรือใครจะมาบอกว่าใช่ครับ
คือจริงแล้วเนี่ยสวยมันเป็นปลายทางใช่ไหม สวยมันเป็นปลายทาง จุดเริ่มต้นคือ
แต่จุดเริ่มต้นมันคือบรรทุกเกิน คุณวิโรจน์สวนเลยบอกว่า อืม
ไม่ว่าจุดเริ่มต้นจะคืออะไร สวยต้องไม่ใช่ปลายทาง ปลายทางต้องไม่เป็นสวย มันต้องไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาคุณจะมาบอกว่าโอ๊ยนั่นมันปลายทางแล้วอืม
ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ไง

คุณวิโรธก็คือฟาดแล้วฟาดอีกฟาดต่อ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะเป็นรูปสติ๊กเกอร์ที่เป็นรูปต่างเนี่ย

เป็นตัวอักษรพยานชนะไทยนี่เลย
แล้วก็รู้กันเลยรู้กันแล้วก็จะมีเลขเดือนอยู่

หลังจากที่ตัวอักษรมาเยอะแล้วเขาไปปลอมกันเยอะฮะ
ปลอมตัวอักษรกันแล้วมาแปะหน้ารถบรรทุก
หลังจากนั้นก็เลยผลิตเป็นรูปเพราะว่าปลอมกันค่อนข้างยาก
พอเขารู้ว่ามีการปลอมเขาก็มาแปะ

อ่า มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา

สัญลักษณ์แบบมูเตลูเสาห้าอะไรอย่างนี้

ครับ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย